เหล่าดาราหลายต่อหลายคนก็จะออกมาแบบว่า
สลัดผ้าใส่ชุดว่ายน้ำกันสักนิดนึงลองไปเช็ค

ไอ้ดิวก็ทั้งปีอยู่แล้วไหม

มารีเขาเป็นสาวขายาวหุ่นดีอยู่แล้วนี่

ไอ้นี่ยอมอะเนาะไอ้ไอ้ยอม
ก้อยอรัญชพรไหนดูน้องก้อยหน่อยสิน้องก้อยนี่
เป็นแบบสไตล์แบบน่ารักสดใสเด็ก
แฟนนางหล่อนะว่าแฟนฝรั่งนะ
ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วดูดีคนนี้ ใช่ปันปันน้องปันปันสุทัศตา สมส่วน
ปันปัน นี่ สายนี้ก็น่ารัก เออน่า รัก

ขายาวแบบเอวคลอด

คนสุดท้ายนี่พูดบอกเลยว่า

ใส่ชุดว่ายน้ำกี่รอบกี่รอบยังไงก็สวย

คนที่สิบเอ็ดตุ้ยตุ๋ยอะตุ้ย ตุ๋ย เอาตุ้ย นั่งขอบ
ตุ๋ยใส่ชุดว่ายงามนะคุณแม่
ใส่ทูพีชด้วยนะ ใช่ไหม ไม่หรอก
เอานะเรายังมีชีวิตที่เรายังใส่ชุดแบบนี้ได้เราก็ใส่ไปก่อน

เดี๋ยวอันนี้ข้ออ้างหรือเปล่าพี่
ไปเถอะเพราะอะไรรู้ป่ะ

พี่หนูถามจริงชุดที่พี่ซื้อไปเยอะเนี่ย
ซื้อไปแล้วถ้าสมมุติเวลาเราใส่ออกรายการ
ไม่แล้วหลังจากเพื่อนมาให้พี่แล้วพี่เอาไปให้ใครต่อ

แล้วแจ๊คก็มาขน

จริงการดาราชายมาเนี่ยไม่เคยได้สักคนหนึ่งอะ ได้
ฉันรู้แล้วสงกรานฉันไปไหนฉันไปเอากับข้าวบ้านเขาดีกว่า

เดี๋ยวเราไปถาม